คุณผู้ชมครับสลับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยครับเป็นอุทาหรณ์ครับ
ใครที่เลี้ยงสัตว์จะเอาสัตว์เลี้ยงขึ้นรถเนี่ยดูดีนะ
ถ้าหากว่าให้เขาอยู่เพียงลำพังโดยเฉพาะท้ายรถท้ายกระบะเนี่ย
กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้สิครับ
เห็นภาพชัดไหมฮะ อะถ้าไม่ชัดขอดูภาพอีกสักครั้งหนึ่งฮะ โอ้โฮ คุณ ค่ะ
คือภาพนี้เป็นภาพกล้องหน้ารถแล้วรถเนี่ยจังหวะที่ตีแคบขึ้นไปได้เนี่ย
ในวงกลมสีแดงจากตอนแรกที่เห็นระยะไกล

โดยที่ติดล้อเนี่ยแล้วก็ลากไปไกลเนี่ย
อันเนี้ยฮะ จากจังหวะที่กระบะเนี่ยเขาแซงขึ้นไปอะค่ะ
แล้วพอคนขับรถคันนี้เห็นแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตาฝาดไหมเนี่ย เฮ้ย
มันใช่ซากหมาใช่ไหมแล้วมันติดไปแบบนั้น
เขาเลยเร่งความเร็ว อะพอเร่งความเร็วตีขึ้นไปอะภาพใกล้เข้าไปอีกนะฮะ ค่ะ
เนี่ยใช่แน่ครับ
ก็เลยเอามาลงคลิปเอาไว้แล้วบอกว่าเตือนใจคนเลี้ยงน้องหมาครับ
ชอบเอาน้องหมาขึ้นหลังกระบะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเจ้าของรถเขารู้หรือเปล่าว่าน้องหมาตกรถเนี่ย

ไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีเจ้าของน้องหมานะครับ
อันนี้คนที่เขาโพสต์บอกไว้แบบนี้
อ้าว คุณผู้ชมชาวเน็ตก็ไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ก็อาจจะมีทั้งที่ว่าเฮ้ยเจ้าของไม่ควรเอาหมาไว้ลำพังท้ายกระบะหรือเปล่า
หรือบางคนก็บอกว่าเป็นหมาของเขาจริงหรือเปล่า
มันไปไปเหยียบทับร่างหมาที่ถูกรถชนก่อนหน้านั้น

ว่าเขาไปชนมาแล้วซากหมามันติดมากับล้อรถ
หรือขับรถผ่านซากหมาที่ถูกชนไว้ก่อนหน้านั้นแล้วหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวคงต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติมนะฮะ
เกี่ยวกับพิกัดสถานที่ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบขยายผลครับ
ดังนั้นก็ระมัดระวังไว้เป็นดีที่สุด
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เราก็ตรวจสอบเพิ่มด้วยนะ
มันมีอัปเดตคืบหน้านั่นแหละค่ะว่าตกลงแล้ว

ว่าเนี่ยจริงแล้วก็คือเป็นหมาของเจ้าของรถคันนั้นแหละ

เหมือนกับว่าเจ้าของเหมือนเขาเปิดกระจกลงมา

แล้วก็คงคิดว่าแสดงว่าน่าจะเป็นหมาของเขา

แล้วคือไม่ได้ตั้งใจคือประมาทไปอะค่ะ

ที่เขาส่งมาให้ผู้สื่อข่าวของเราว่า
เรื่องนี้อย่าไปเอาผิดกับเจ้าของหมาเลยนะครับ

เขาก็เสียใจเนอะ อืม แล้วเจ้าของหมาเขาบอกเสียใจมาก